ไหนเรื่องตัวเลขสตาร์ทกันมาแบบนี้

คุณผู้ชมมีตัวเลขมาฝากกันด้วยคุณผู้ชมนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นแม่อ๋อมแม่สุคุณอาร์ตพระสุทธิ
เบนจพลรวมไปถึงสาวชมพู่ก่อนบ่ายเข้าไปร่วมงานกันมาคุณผู้ชม
เจอพี่ผู้ถามก่อนอัปเดตตัวเลขก่อนสัปดาห์ก่อน
เห็นบอกว่าพี่ผู้เนี่ยนะเพิ่งถอยรถคันใหม่ป้ายแดงสดร้อนมาเลยพี่แจ๊ค

กไก่เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ เนี่ยสวย
เราก็ถามว่าซื้อใหม่ทำไมแม่คันเก่าก็ยังดีหรือเปล่า
พี่ปูบอกว่าใช้มาตั้งแปดปีแล้ว
ปลดระวังมาหน่อยละกันเอาคันใหม่มาทำมาหากินนะคุณผู้ชม
แล้วถามว่าเลขรถคันนี้ให้โชคไปแล้วหรือยัง
พี่ผู้บอกว่าส่วนมากคนอื่นเขาจะถูกมากกว่าตัวเองเนี่ย
ค่อยมีดวงเรื่องตัวเลขแต่ก็รอลุ้นงวดสุดท้ายของปีสามสิบธันวาคมนี้คุณผู้ชม
ส่วนเรื่องทายาทคนที่สามตั้งใจอยู่เหมือนกัน
อยากจะมีลูกสาวอีกสักหนึ่งแต่พอจ่ายค่าเทอมลูกชายคนโตไป
คือน้องทาราเนี่ยเขาเรียนโรงเรียนอินเตอร์
ค่าเทอมก็อาจจะสูงหน่อยอยากจะให้ลูกได้ภาษา

ซึ่งถ้าดีตามที่หมอดูบอกเลยจะปลดหนี้ได้บางส่วน
ถ้าเกิดว่ามันดีขนาดนั้นพี่ผู้บอกว่างั้นฉันเปิดอู่รอเลยละกัน

บอกกับทุกคนเพราะว่าเวลาบอกโชค
คนอื่นจะถูกแต่ตัวเองไม่ค่อย
เพราะว่าซอยไม่ค่อยเป็น
ตอนนี้ทาราอยู่อินเตอร์ใช่

คนต่อไปสองภาษาก็พอมั้งอะไรอย่างนี้

เรารู้สึกว่าสำหรับบ้านเรานะมันดีแหละ
แต่ผู้ก็รู้สึกว่าไว้อีกหน่อยแล้วค่อยหนักกว่านี้ดีไหม
แล้วก็มาคิดว่าปีนี้มีอย่างที่บอกมีหมอดูเคยทักไว้
ว่าธุรกิจที่ทำมันจะแบบดีมาก

อย่างที่เขาทักว่ามันแบบได้แบบหลายอย่างนี้

อมรอดูนะคะลูกคนที่สาม รอลุ้นเป็นกำลังใจกับพี่ชมพู่ด้วยละกันนะคะ
ส่วนคนนี้เจอที่งานกองสลากพลัดคุณผู้ชม
แม่สุสุนารีเปิดใจสักหน่อยแม่
คืออย่างนี้เมื่อวานแม่สุนี่นะเดินทางไปร่วมงานฉลองครบรอบ
ปีของกองสลากพลัสเขาในฐานะพรีเซนเตอร์คนล่าสุดคุณผู้ชม
ซึ่งพรีเซนเตอร์อีกคนนึงก็คือแม่อ๋อมสกาวใจ
แต่เราต้องบอกว่าขอเปิดใจแม่สู่ก่อนเพราะว่าอะไร
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคือก่อนหน้านี้แม่สุเขาก็เป็นพรีเซนเตอร์

แล้วจู่ทำไมทำไมแม่สุย้ายค่ายมาอยู่กับกองสลากพัด

ทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้หนีอะไรนะ
ไม่ได้หนีแบบกระแสดามงดราม่าของอีกเจ้าหนึ่ง
แม่สุบอกว่าก็สัญญาต่อปีต่อปีปีนี้เขาไม่ได้ต่อ

กองสลากพลัดเขาติดต่อมาปุ๊บพอดีเลย
ก็ยืนยันว่าพูดคุยกันแล้วทั้งสองฝ่ายนะคะ
ส่วนเรื่องดราม่าข่าวร้อนที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ย
สุบอกว่าแม่ไม่ทราบมันไม่ใช่เรื่องของแม่
แล้วแม่ก็ทำงานหนักทุกวันเลยค่ะ

แล้วก็พอหมดสัญญาเนี่ยเราไม่ได้ต่อไม่ได้ทำงานกันต่อค่ะ
เราก็ทำหน้าที่ของเราปกติทุกอย่างไม่มีอะไร
เขาให้ทำอะไรเราก็ทำก็แค่นั้นค่ะ
ก็ทำตามหน้าที่ที่กำหนดในระบุในสัญญาใช่
ครบถ้วนตามสัญญานะคะหมดสัญญาไม่ได้ต่อ

อยู่กับเจ้าใหม่กองสลากพัดพากันหมาแน่นอน
คุณผู้ชมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ